ชุดคลี่คลายคดีเนี่ยเขาสอบปากคำพยานไปแล้วถึงหกสิบห้าคนนะ หกสิบห้า ค่ะ

ตำรวจเขาบอกว่ายังไม่ได้กลับคำให้การนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นผลต่อการสรุปสำนวนคดี
นะครับคุณผู้ชมครับพลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครขอไปครับภูทรภาคหนึ่ง
เปิดเผยความคืบหน้าของคดีหลังจากช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ชุดคลี่คลายคดีนะครับเรียกสอบปากคำพยานปากเอกนะครับ
ก็คือนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอนายภัยบูลตรีกาญจนานันท
หรือโรเบิร์ตนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรณ์หรือว่าจ๊อปนางสาว
อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติกรวมถึงนางสาวสุรัตนาวีพัทรานุกูล
หรือว่าโบทีเคกับสามีนะครับมาสอบปากคำแต่ไม่มีนายวิสาพัฒน์
มโนมัยหรือว่าแซนนะครับซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าทั้งไฮโซปอ
กระติกจ๊อปและโรเบิร์ตยังไม่กลับคำให้การแต่ได้เค้นข้อมูลเพิ่มเติม
มาประกอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ
ไม่ได้พลิกคำให้การเพียงแต่ว่า ในประเด็นที่ ยังไม่ได้ถามหรือเราสงสัย
หรือเขายังพูดไม่หมด ก็มาเค้นกันนะครับ คำพูดเขาประกอบกับหลัก ฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เรามี นะครับ
ตรงกันได้ไหมตรงกันไหมหรือมีความน่าเชื่อถือไหมก็บันทึกไว้ในสำนวน
ถ้าถ้าเขาไม่พูดแล้ว หลักฐานที่เรามีมันไม่ตรงกันไม่เชื่อถือกันเขาก็จะเสีย
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าวันนี้มีพยานแวดล้อมอีกสามคนหนึ่ง
นั้นคือนายสันทนาประยุณรัฐ รวมถึงเจ้าของเรือคนแรกที่ขายเรือให้กับไฮโซปอมาให้ปากคำที่สภ.เมืองนนทบุรี
แล้วก็แจ้งว่าหากใครมีหลักฐานนะขอให้รีบส่งมอบให้เจ้าหน้าที่นะครับ
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อรูปคดีครับ
คดีมีความ ทั้งหมดเนี่ยนะใครจะพูดอะไรเนี่ยขอให้มีพยานหลักฐานชัด ถ้าไม่มีพยานหลักฐานชัดเนี่ย มันก็มีมีความผิดนะครับว่านำข้อมูล อันเป็นเท็จอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะอย่าง ก็คงต้อง ดำเนินการ แต่ว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรยินดีฮะถ้าสวนยินดีที่จะรับ เอามาประกอบในสำนวนถ้าเป็นประโยชน์ในทางดำเนินคดีนี้นะครับ
ทั้งนี้การสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพิ่มนะครับ
เป็นกระบวนการการทำงานของพนักงานสอบสวนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
หากเปิดเผยเดี๋ยวมันจะกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
ส่วนข้อมูลทั้งหมดนะครับจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
โดยขณะนี้ได้สอบปากคำไปแล้วมากถึงหกสิบห้าคน
ในจำนวนนี้นะครับชุดคลี่คลายคดีได้สอบปากคำ
นายสุวกรตั้งสกุลยิ่งเจริญอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้ก็เป็นกู้ภัยทีมงานใจถึงใจฮะที่รับแจ้งเหตุ
แล้วก็ไปช่วยเหลือค้นหาคุณแตงโม
โดยนายสุวกรเขาเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุได้รับแจ้งจากนะครับ คุณแซน
ว่ามีคนตกเรือก็เลยติดต่อไปยังเบอร์ที่ให้มา
ก็คือคุณแซนนี่แหละนะฮะจนได้ข้อมูลบอกว่า

เพื่อนตกน้ำบริเวณกลางสะพานพระรามเจ็ด
เนื่องจากยืนปัสสาวะอยู่ท้ายเรือนี่ฮะบอกแบบนี้นะ
ย้ำนะว่าเพื่อนที่ตกเรือยืนปัสสาวะ
ไม่ได้นั่งปัสสาวะนะนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จะรวบรวม
เก็บไว้เป็นหลักฐานฮะส่วนกระแสข่าวว่า
คดีนี้มีคนมีสีอักษรย่อนอนหนูอยู่เบื้องหลังเนี่ย
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งระบุว่า
จะสอบสวนเพิ่มแต่เบื้องต้นจากการสอบสวน
ยังไม่พบว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้อง
รวมไปถึงในชุดสืบสวนสอบสวน
ไม่มีนายตำรวจที่อักษรย่อนอหนูครับ
คือท่านก็ยังพูดถึงประเด็นที่ทนายความของคุณแตงโม
ขออภัยครับทนายความของคุณแม่คุณแตงโม
ที่ต้องการให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
เข้ามามีส่วนร่วมในการชนสูตร
ท่านระบุสั้นว่าก็ขอให้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนครับ
ขณะที่วันนี้แซนไปยังแซนยังไม่ไปครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะรอนะแต่ถ้าไม่มาเนี่ย
ก็ติดตามตัวมาให้ปากคำด้วยการออกหมายเรียกนะ